ท่านผู้ชมครับไปดูอดีตนักมวยเจ้าของฉายาไผ่สีทองลูกพัฒระนะ
ไม่พอใจคู่กรณีกวาดใบไม้แล้ววางกองไม่เรียบร้อย
ก็เลยเนี่ยฮะเป็นอดีตนักมวยอะ เลยใช้แม่ไม้มวยไทยกับเขาเลย ค่ะ
ชกเขาจนหงายท้องเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมฮะเขากำลังกวาดอยู่
อยู่เดินมานี่แล้ว เอ้า

แล้วเป็นอดีตนักมวยเนี่ยนักมวยนี่เขาเป็น กีฬาของลูกผู้ชายนะ
เขาต่อยกันแบบมีกติกาใช่ไหม
นี่มาต่อยเขาตอนที่เขากำลังก้มกวาดใบไม้อยู่อะเขา ไม่ทันตั้งตัว ค่ะ
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดของร้านส้มตำ
ร้านหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยานะครับจับภาพเอาไว้ได้คนเจ็บชื่อคุณอัธศิษย์นะฮะ
กำลังกวาดใบไม้หน้าร้านส้มตำของตัวเองนะครับ แล้วคู่กรณี นะ
อดีตนักมวยเจ้าของฉายาไผ่สีทองลูกพัทละ เดินมาแล้วมาชกล้มเลยนะฮะ
ชกเข้าปลายคางนะครับล้มทั้งยืนไปเลยกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
จะเห็นภาพตอนที่ทั้งสองฝ่ายโอ้โหนี่ นี่อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เป็นจังหวะที่ คู่กรณีเนี่ยอดีตนักมวยเนี่ยตบเข้าไปอีกทีนึงนะฮะ
ล้มเป็นครั้งที่สองนี่คือลุกขึ้นมาจากครั้งแรกแล้วนะ ค่ะ
แล้วขึ้นมาเคลียร์กันแล้วก็เนี่ยยืนยืนอยู่ไปตบเขาอีก โอ้โห
อะไรจะขนาดนี้ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับคุณอัฐศิษย์นะฮะที่ถูกทำร้ายนะครับ
คุณอัฐศิษย์ก็ชี้ให้ดูร่องรอยอาการบาดเจ็บนะฮะ
ที่มีบาดแผลที่ดวงตาข้างซ้าย ดูสิ เห็น ไหม หนักนะ จมูกก็มีรอยเขียวช้ำ อืม โ ห ค่ะ
ศีรษะข้างขวานี่ตอนที่ล้มไปเนี่ยแตกต้องเย็บ สามเข็มนะ
ก็หงายหลังล้มตึงเลยอะ คุณอรรถสิทธิ์บอกว่า
มาเช่าร้านขายส้มตำที่นี่เจ็ดปีแล้วนะครับ ส่วนคู่กรณีเนี่ยนะ
อดีตนักมวยเนี่ยไผ่สีทองเนี่ย ก็มาเช่าร้านเปิดร้านขายยำอยู่ฝั่งตรงข้าม
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเพราะว่าไผ่สีทองเนี่ย
ชอบมาบอกคุณอัฐศิษย์ ชอบมาคุยเรื่องท่อน้ำทิ้ง
ว่ามันไหลไปทางฝั่งเขา คุณอัฐศิษย์บอกผมก็แก้ไขให้
จากนั้นไม่จบฮะ มามีปัญหาเรื่องใบไม้อีกเรื่องกวาดใบไม้อีก
หาว่ากวาดมากองรวมกันไว้แล้วก็ มันไป ร้านเขาอะไรอย่างเนี้ย
นี่ฮะสุดท้ายวันที่เกิดเหตุเนี่ย กำลังกวาดใบไม้มากองรวมอยู่จะเอาไปทิ้ง
กรณีมาบอกทำไมกวาดมากองเอาไว้ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตักไปทิ้ง
แต่อยู่ดีเนี่ยมาชกเลยฮะ
โอ้โหแต่ถึงขั้นมาทำร้ายกันขนาดนี้ก็เกินไปมากนะ
ล่าสุดคุณอัฐศิษย์ตัดสินใจย้ายแล้ว
ย้ายหนีปัญหาคือไม่อยู่แล้วเดี๋ยวต้องหาที่ขายของใหม่